ส่วนเรื่องนี้เราก็ตรวจสอบให้เพิ่มเติมค่ะกรณีที่เราให้ดูคลิปไปแล้วนะคะ
ที่มีผู้ชายคนนึงแต่งกายคล้ายพระแล้วก็มีการโอ้โหเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบเหมือนกับเข้าทรง
เหมือนกับบูชาเทวรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกับไปสัมผัสกับผู้หญิงด้วย
มีการเจิมไงเอานิ้วไปเจิมหน้าผากผู้หญิงอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่แค่ผู้ชายแต่งกายคล้ายพระ
เขาเป็นพระจริงจริงเขาเป็นพระจริงแล้วเขาก็บอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เพื่อให้ทุกฝ่ายสบายใจไม่ให้เสื่อมเสียพระพุทธศาสนา
ขอศึกแล้วกันแล้วเขาก็ถ่ายคลิปลาศิกขานะเดี๋ยวลองดูนะคะ
จะมารับผิดชอบ นั่นก็คือจะมาขอลาสิกขา
ขอลาสิกขา เพื่อ ที่ไม่ให้พุทธศาสนาเสื่อมเสียและ
วงการสงฆ์ได้เสื่อมเสีย ไม่ต้องตกใจ ก็ไม่ต้องตกใจ
นะจ๊ะ นะแต่การปฏิบัติก็ยังคงเดิม นะก็ยังคงเดิมถือศีลภาวนาสวดมนต์
ภาวนาปฏิบัติ นะอยู่ในข้าว
บังคับในอุบาสกทั้งสี่ นะจ๊ะขอให้รับทราบทั่วๆกัน
นี่นะคะก็มีการชี้แจงผ่านโลกออนไลน์อัดคลิปเอาไว้แบบนี้ค่ะ
พระสุชาติธรรมกาโมนะคะเหมือนกับบอกลาญาติโยมที่เป็นลูกศิษย์นะคะ
ในสำนักเทวสถานธรรมกาโมศิวะอิสวนมหาเทพตรีมุรติ
นี่ชื่อสำนักนะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยขอศึกเลยขอลาศิกขา
รับผิดชอบต่อสิ่งที่ปรากฏในโลกออนไลน์กับสิ่งที่สื่อมวลชนมานำเสนอ
ที่เห็นว่าทำพิธีอะไรบางอย่างคล้ายกับเป็นร่างทรงบูชาเทพเจ้า
ทำมือทำไม้แปลกลูกศิษย์มาร่วมพิธีก็เหมือนกับองค์ลงของขึ้นเต้นกัน
มีการพูดจาภาษาเทพกันลักษณะตามคลิปนี้ค่ะ
พิธีเหล่านี้ไม่เคยปรากฏในหลักพระพุทธศาสนา วันนี้คือภาพตอนศึกนะฮะ
ใช่ค่ะพระสุชาติก็เลยบอกว่านี่ไงศึกให้ดูแล้ว
ตัดสินใจลาศิกขาก็อัดคลิปเอาไว้แบบนี้แล้วก็ให้เหตุผลว่า
ไม่ต้องการให้วงการสงฆ์ด่างพร้อยเลยตัดสินใจศึกนะคะ
เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายนะคะ ภาพขวามือก็คือภาพการทำพิธีอะไรต่างๆของเขา ครับ
ที่ถูกมองว่าไม่เหมาะสม เขาก็เลยบอกอะงั้นเขาก็ศึกให้ก็แล้วกัน
บอกแบบนี้ ก็ดีแล้วนะฮะ พระที่ไหนเขาไปทำอย่างนี้เห็นไหมนะ
ค่ะแล้วเขาชี้แจงด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวลองฟัง

คือทีมข่าวของเราก็ไปเลยที่สำนักธรรมกาโมศิวะอิสวนมหาเทพตรีมุรตินะคะ
รกรรมจังหวัดพิศนุโลกย้ำก่อนว่าไม่ใช่วัดนะคะ
เป็นสถานที่ที่เขาอ้างว่าเป็นสถานปฏิบัติธรรมนะคะ ครับ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าสร้างบนเนื้อที่ตั้งหกไร่เนี่ย
แต่เป็นที่ดินส่วนตัวของอดีตพระสุชาติหรือนายสุชาติสิงห์ลออายุสี่สิบเจ็ดปี
อดีตพระสุชาติก็ศึกไปแล้วตามคลิปภาพเมื่อสักครู่นี้คือตั้งแต่หกโมงเช้า
ผู้ใหญ่บ้านบอก ทีมข่าวของเราก็เนี่ยรอดูรอคุยอะค่ะ
ก็เลยลองเดินเดินดูหน่อยรอบสำนักเนี่ยลองเดินเดินดูหน่อย
ไปเจอพระพรม หน้าเทวสถาน พระพุทธรูปสีขาว
แท่นวางเสียนวางรูปปั้นเทวรูปและเทพต่าง
ทีมข่าวของเราบอกว่าเป็นลักษณะของความเชื่อทางศาสนาฮินดูแบบนี้ค่ะ
ครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นการนำมาบูชาเพื่อประกอบพิธีกรรมอะไรอย่างไร
นี่นะคะมีพระพรมพระพุทธรูปสีขาว
มีแท่นวางเสียนวางรูปปั้นเทวรูปแบบนี้
มีหลายสิ่งหลายอย่าง ครับ ใช่ค่ะอันนี้คือด้านนอก
ส่วนอาคารที่บอกว่าเป็นอาคารปฏิบัติธรรม เป็นสาราปูนชั้นเดียวนะคะ
ด้านหลังเนี่ยจะปิดทึบนะคะอันนี้คือสิ่งที่เจอ
ด้านหลังของอาคารจะปิดทึบนะคะด้านหน้าเปิดโล่ง
มีพระพุทธรูปเยอะเลยนะคะเป็นพระมหาจักรพรรดิปางหนึ่งของพระพุทธเจ้ามีหลายสี
เรียงเป็นแถวสิบองค์ได้นะคะมีเจ็ดสีตามที่กราฟิกของเราบอก
ทีนี้ค่ะ พออดีตพระสุชาติศึก เขาก็กลับมาครับ
กลับมาที่สถานปฏิบัติธรรมทีมข่าวของเราก็ยังอยู่
ลูกศิษย์ลูกหาก็ยังอยู่นะ นี่ค่ะ นี่พระพุทธรูปที่มีหลายหลายสี
ทีมข่าวของเราบอกว่าเจ็ดสีได้อยู่แบบนี้ค่ะ
คือมีอดีตลูกศิษย์ลูกหาเขารอเจอเลยหลังจากศึกแล้วเนี่ย
เขาบอกเขาก็ยังแบบอยากให้กำลังใจอะนี่นี่ศึกเรียบร้อยก็กลับไป
อดีตพระสุชาติบอกว่าผมขอชี้แจงหน่อย ขอชี้แจงหน่อยนะคะ ครับ
บอกว่าตัวเองเนี่ยบวชสังกัดที่วัดตาโม่ก็เลยไปศึกที่นั่น
อันนี้เรื่องของการศึกคือก่อนหน้านี้ต้องออกจากวัด
รุ้งวิลัยอำเภอบางรกรรมเพราะว่าอยากจะไปศึกษาปฏิบัติธรรม
ยืนยันว่าไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหาขัดแย้ง
ตำแหน่งเจ้าอาวาสตามที่มีข่าวนะคะ และชี้แจงเพิ่มเติมแบบนี้
เรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นจนเป็นข่าวเห็นคลิปอะไรต่างในโลกโซเชียลเนี่ย
อดีตพระสุชาติบอกว่ามันเป็นเพราะเพจเพจหนึ่ง ทำไมฮะ
เขาจ้องโจมตีผมมานานมากแล้วอืม
เขาก็เลยเอาคลิปพิธีกรรมอะไรต่างเนี่ยไปเผยแพร่
อดีตพระสุชาติบอกว่างั้นผมขอโทษนะ
ขอโทษพระสังคาธิการทุกท่านขอโทษพระสงฆ์ทุกรูปที่ทำให้เดือดร้อน
รวมถึงศิษยานุสิตด้วยผมไม่ได้ตั้งใจทำให้เสื่อมเสียนะ
ไม่อยากให้เรื่องบานปลายผมเลยขอศึกก็แล้วกัน
ฟังคำชี้แจงจากอดีตพระสุชาติกันนิดนึงค่ะ
อยากขอโทษนะอยากขอโทษทุกคนนะทุกท่านด้วยด้วยใจจริงๆนะด้วยใจจริงๆนะ
ซึ่งในกรณีนี้ ก็ ไม่อยากให้เรื่องมันบานปลายไปใหญ่ก็
ขอ ขอลาสิกขา ขอลาสิกขาเพื่อจบนะจบเรื่องทั้งหมด
ก็เลยไปโทษเพจเพจนึง บอกว่าเพจเพจนี้จ้องจะโจมตี
ก็เลยเอาคลิปของเขาเนี่ยไปเผยแพร่ในโลกโซเชียลจนเป็นข่าวเป็นคราว
แต่คุณก็ต้องย้อนไปดูด้วยตอนนั้นคุณเป็นสงฆ์ใช่ไหม
พระที่ไหนเขาไปทำแบบนี้ เขาชี้แจง
ถ้าคุณไม่ทำแบบนี้แล้วคุณจะมีคลิปแล้วเขาจะเอาคลิปไปลงได้ยังไง
บอกเนี่ยเขาไม่ได้โดนผู้หญิงนะนิ้วไม่ได้โดนนะตอนเจอมาภาพเมื่อกี้เนี่ย
เขาชี้แจงแบบนี้ ต่อให้ไม่โดนผู้หญิงนะคุณเขียนมาสอน
แต่พระที่ไหนไปทำพิธีในลักษณะคืออย่างนี้มันไม่ใช่กิจของสงฆ์
มันไม่ใช่ ท่านต้องอยู่วัดท่านต้องสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนะ
แล้วก็เผยแผ่ธรรมะนะไม่ใช่ว่ามาทำแบบนี้เนี่ย
แต่บอกแล้วคุณจะบอกว่ามีเพจจ้องทำลายคุณ
เขาก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้คุณภาคภูมิฟังผมหน่อย
ขอชี้แจงหน่อยไอ้เรื่องคลิปตอนที่เป็นพระก่อนจะศึกอะ
แล้วก็มีแบบในมือถือดอกดาวเรืองแล้วหมุนรอบตัวคลิปเนี้ยคลิปเนี้ยอดีตพระสุชาติบอก

ไม่ได้มีองค์เทพเจ้าประทับร่างครับ
นี่คือการอธิษฐานจิต

ใช้ดอกดาวเรืองที่ถือไว้ในมือสองข้าง
แล้วหมุนสามรอบโปรยดอกดาวเรือง
เพื่อเปิดทิศทั้งสี่ทิศแล้วก็ให้พรกับลูกศิษย์
ในคลิปมีเพลงคุณผู้ชมฟังเพลงนิดหนึ่ง อ่า
มีเพลงแบบนี้คนตั้งข้อสังเกตถึงเพลงที่เปิด
โอ้โหทำไมมันเพลงจังหวะเล้าใจมันมาเปิดแบบนี้ได้ยังไงอืม
อดีตพระสุชาติบอกว่าเป็นเพลงฮินดู
ลูกศิษย์นิมนต์ให้ตัวเองทำพิธีภายในงาน
แล้วเปิดไว้เฉยไม่ได้เปิดให้เต้นให้ทำพิธีกรรมอะไรแปลก
ลก คือลูกศิษย์นิมนต์
ใช่ลูกศิษย์นิมนต์ว่าให้ทำพิธีให้หน่อย

เขานิมนต์มาในสิ่งที่มันไม่ควรจะทำของสงฆ์
นี่นะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่ายังไงส่งข้อความกันมานะคะ
ผมก็บวชเนรบวชพระมานะคุณเขียนมาสอน
ผมก็ไม่เคยเจอหลวงตาหลวงพี่หลวงพ่อที่ไหนทำแบบนี้
พิธีแบบนี้ค่ะโอ้โหเสียงวิจันทร์เยอะครับ
ขออีกเรื่องหนึ่งที่บอกว่าไปสัมผัสตัวศรีกา ครับ
ตอนที่เจิมหน้าผากอะนะคะเดี๋ยวจะมีภาพตอนเจิมหน้าผาก
คนก็บอกว่าอ้าวคุณเป็นพระสัมผัสศรีกาแบบนี้ได้ยังไงอืม
อดีตพระสุชาติบอกว่านิ้วไม่ได้ไปโดนหน้าผากเลย
นิ้วไม่ได้ไปแตะเลยไม่ได้สัมผัสโดยตรงเลย

เขาบอกว่าเขามีอุปกรณ์ในการเจิมหน้าผากผู้หญิง

เขาบอกไม่ได้แตะอุปกรณ์เขาบอกว่ามันคล้ายกับลิปสติก

ไม่โดนไม่โดนเขาอ้างแบบนี้นะคือในมือถืออุปกรณ์คล้ายกับลิปสติก
มันจะมีสีที่ปลายอุปกรณ์อันนี้
แล้วก็ไปเจิมที่หน้าผากเหมือนฮินดูอะเจิมเป็นสีแดงอย่างนี้ค่ะ
แล้วบอกว่าเจิมเนี่ยมันมีระยะห่างด้วย
แต่ภาพที่เห็นว่าเหมือนกับไปโดนศรีกาไปสัมผัสศรีกา
มุมกล้อง คนเลยเข้าใจผิดหรือเปล่า
อดีตพระสุชาติเลยบอกว่านาริสเดี๋ยวสาธิตให้ดูเอาไหมล่ะ ใช่นาริสมาเดี๋ยวสา ผู้สื่อข่าวของเราที่ไปนะ
ธิตให้ดู จะได้ให้ประชาชนหายสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมสัมผัสศรีกาจริงไหม
ถ้ามองดีเนี่ยมันเป็นมุมกล้องนะ นิ้วไม่ได้โดนเลยอะลองดูมา ลอง ดู นี่ อืม อ่านี่ตรงนี้นะฮะ โดนไหมอะ
นี่ ค่ะ จิ้มไปที่หน้าผากนี่นะฮะ
มุมนี้มันก็เลยโดนเหมือนกับว่าเหมือนนิ้วโดน
แต่ความจริงมันมีของอยู่อย่างหนึ่ง
ก็ อันนี้ แต่ก็เหมือนนิ้วโดนอยู่ดีหรือเปล่า

ก็คือปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่ว่า
คุณจะโดนหรือไม่โดนตัวตอนที่
คุณเป็นพระแล้วไปโดนศรีกาตรงนั้นหรอก

ญาติโยมผมไม่สบายใจก็คือพฤติกรรม
คุณเป็นพระคุณไม่ควรไปอยู่ในสถานที่ตรงนั้น
ไปทำท่าทางไปทำพิธีอะไรตรงนั้นใช่ไหม
เขาก็บอกว่า ไม่ใช่จะไปเรียนแบบอะไร
หนาวอะก็เอาผ้ามาคลุมให้หายหนาวไม่ได้เหรอ
คุณก็ต้องไปหาสบงผ้าจีวรอะไรมาคลุมไง
ฟังเขาอีกสักทีค่ะอดีตพระสุชาติค่ะ
คือทำแบบเนี้ยทำแบบนี้แล้วมือสองข้างก็จะถือดอกกระเรือง
แล้วก็ขอพรบารมีหมุนขอพรทั้งสี่ทิศ
แล้วก็พอเสร็จถึงครบครบสามรอบแล้วก็โปรยออกมา

คือขอพรบารมีคือในสามโลกธาตุนะ
แต่ว่าที่มีเสียงเพลงประกอบก็คือคณะโซฮาท่าน เขาได้ร้องสันเสริญขอพรเทพ
อยู่ในช่วงนั้นพอดีไม่เกี่ยวกับเราไม่เกี่ยวกับเรา
นั่นคือผ้าคุมไหล่ธรรมดาคือกันหนาวกันลม
ญาติโยมที่เขาศรัทธาก็มาขอพรบารมีขอขอให้เปิดให้เสริมบารมีให้ก็คือ
มันจะเป็นแท่งเป็นแท่งเจิม แล้วอาจารย์ถ้าอาจารย์ลองลองพลิกพลิกกลับให้มันเห็น

ก็คือทำ อดีตพระสุชาติบอกว่าก็ตอนนี้ไม่มี
ผ้าเหลืองจีวรหรือความเป็นพระแล้วอะนะคะ แต่ตอนนี้ก็จะขอนุ่งขาว ครับ
ห่มขาวแบบนี้แทนนะคะแล้วก็จะทำตามคำมั่นสัญญาเดิมที่ให้ไว้กับตัวเองว่าจะขอตาย
ผ้าเหลืองตอนนี้ก็จะขอตายในผ้าขาว แล้วก็จะปฏิบัติธรรมถือศีล
ที่ดินตรงนี้ค่ะที่สร้างเป็นเทวสถานเนื้อที่หกไร่อะค่ะ
ถ้าตัวเองตายไปก็จะมอบให้กับพระพุทธศาสนา
นาริสทีมข่าวของเราก็ถามอดีตพระสุชาติคำถามสุดท้ายบอก

ที่หมอปลากับพระมหาภัยวันออกมาต่อว่า
ว่าโอ้โหแบบนี้เนี่ยนะพระเกาะชายผ้าเหลืองหากิน
แบบนี้ไม่ใช่พระแบบนี้เป็นพวกจุดจุดจุดอดีตพระสุชาติว่ายังไงลองฟังดูค่ะ เคยอธิษฐานจิตบอกว่าจะขอบวช ตลอดชีวิตตายในพระเหลือง เป็นพุทธบูชาแต่เมื่อ อยู่ในพระเหลืองไม่ได้ ก็ขอถือผ้าขาวไปตลอด
เขาจะว่าเราเป็นอะไรเราไม่สามารถที่จะห้ามเขาได้ในจิตของมนุษย์ในนิสัยของมนุษย์ใช่ไหม คนเรามีนิสัยแตกต่างกันคำพูดก็แตกต่างกัน
แล้วความคิดเห็นก็แตกต่างกัน
ฉะนั้นแล้วเราไม่ประมาทใคร
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเขาเองเป็นผู้กระทำผู้คิดผู้ปฏิบัติ
เขาด่าเราว่าเปรตก็ไม่โกรธ
พุทธเจ้าท่านบอกว่าทุกอย่างทุกเหตุทุกผลย่อมมีเหตุย่อมมีผลของมัน
ฉะนั้นแล้วเรานับถือพุทธเจ้าเราก็ต้องเชื่อมั่นในคำของพระเจ้า
พุทธเจ้าผ่านผ่านศึกผ่านอุปสรรคมาต่างนานาท่านไม่เคยทำอะไรเลย

ต้อง ที่เรื่องไปถึงพระมหาภัยวันก็สำนักพุทธเยอะเลย นั่นท่าน
ท่านทำหน้าที่ของท่าน
นั่นทำหน้าที่ของท่านคือท่านก็เป็นสงฆ์ นะ
อันนี้ไม่สามารถที่ว่าจะ ไปประมาทท่านได้
ตอนนี้ก็ศึกแล้วนะฮะเป็นนายสุชาติสิงห์ลอแล้ว

ที่คุณบอกว่าตอนที่บวชคุณก็อยากจะอุทิศทุกสิ่งทุกอย่างให้กับพระพุทธศาสนา

สำหรับสิ่งที่คุณทำนะฮะ ก็คือการศึก

จากนี้ไปคุณจะทำอะไรเนี่ยเชิญตามสบาย

อาญาบ้านเมืองใช่ไหมฮะ

หลังจากที่หมอปลาเนี่ยได้รู้ข่าวว่า
นายสุชาติเขาศึกแล้วนะครับ
หมอปลาเนี่ยมองว่าคือแม้แต่ถูกแล้วเนี่ย
ถ้าคุณจะศึกแล้วแต่
ยังไปทำเรื่องร่างทรงหรือว่าทำพิธีเข้าทรงต่างนานา

ไม่ใช่ว่าเป็นส่งแล้วไม่ควรทำ
คนทั่วไปเองก็ไม่ควรทำ
มีคำว่าสำนึกมันได้บ้างเหรอ บวชแล้วเรียนแล้วมันน่าจะสำนึกได้ว่าสิ่งที่มันทำไปเนี่ย มันถูกต้อง หรือเปล่า คือมันไม่ต้องให้ใครเขาสอนแล้วแหละ ว่าศึกแล้วยังไปอาศัยพิธีกรรมหาหลอกลวงชาวบ้านแบบเนี้ย แล้วคุณจะบวชไปเพื่ออะไรแต่ผมเข้าใจที่คุณบวชเนี่ยคุณบวชเพื่อหา
ผลประโยชน์ ไม่ได้บวชตามหลักคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผมเข้าใจ

สิ่งที่คุณได้ร่ำเรียนมันไม่ได้ช่วย
ให้คุณมีพฤติกรรม
หรือความคิดที่มันดีขึ้นกว่านี้เหรอ

เดี๋ยวผมจะขอไปพิสูจน์หน่อยดิ
เมื่อคุณบอกว่าคุณสึกแล้วคุณก็จะทำพิธีกรรมทำเสน่ห์ต่อผมก็อยากรู้ว่ามันทำได้จริงหรือเปล่า มันต้องพิสูจน์ ทีมข่าวไปคุยกับพี่สาวของนายสุชาติหรืออดีตพระสุชาตินะคะ
นางสุขสรรค์สิงหลออายุห้าสิบสี่ นางสุขสรรค์เนี่ยค่ะพาทีมข่าวไปดูศาลา
สาราตรงนี้ที่เอาไว้เก็บเสียรพ่อแก่มีพระพุทธรูปพระศิวะพระพิคเนธ
มีเครื่องหนังตะลุงต่างต่างเนี่ยนะ นางสุขสรรค์บอกว่า
ที่สร้างเอาไว้เนี่ยเป็นความเชื่อส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวกับอดีตพระสุชาติเลย
มีแค่วันหนึ่งอะมาทำพิธีตรงนี้ เธออะขอให้มาทำพิธีเปิดสาราแค่นั้นเอง
ครับขอชี้แจงหน่อยว่าน้องชายเธอเนี่ยนายสุชาติเนี่ย
โอ้โหถูกเพจโพสต์โจมตีว่าถ่ายรูปเซลฟี่กับศรีกาบ้างแหละ
พี่สาวบอกว่าผู้หญิงในภาพที่เซลฟี่ด้วยอะครับ
เธอเอง ก็เป็นพี่สาวแท้ คือพี่สาว
ถ่ายรูปด้วยกันแบบนี้ไม่ได้เหรอนี่ค่ะ
ก็บอกว่าที่หมอปลามาด่าน้องชายอะนะเธอบอกขอไม่ตอบโต้กันแล้วกัน
เพราะว่าเธอก็เชื่อและศรัทธาในตัวอดีตพระสุชาติ
นี่คือโยมพี่สาว โยมพี่สาวของท่านค่ะ แท้เลย แท้ๆเลยค่ะ อืม
สายเลือดเดียวกันเลยค่ะ จำไม่ได้เหมือนกันว่าไปไหนกัน
เพราะเพราะมันนานแล้ว แต่เราจะไปกันทัวร์ทัวร์บุญกัน
ทัวร์บุญกัน แล้วก็ หลวงพ่อแกก็ถ่ายรูปเรานั่งอยู่ข้างหลัง
โกรธไหมไม่โกรธค่ะแต่ให้เขาพิจารณาตัวเขาด้วยค่ะ
ว่าความบริสุทธิ์ของเขามีแค่ไหนในความรู้สึกนะ
อย่าดูคนอื่นให้มันผิดไปหมดแล้วให้หันกลับไปดูตัวเองมั่ง
คุณผู้ชมคะทีมข่าวไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะ
ก็จะคุยเกี่ยวกับพื้นที่ที่เขาสร้างอะไรตรงนี้เนี่ยค่ะ
ผู้ใหญ่บัณฑิตนะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าบ้านโป่งกระโดนตำบลคุยม่วง
เขาก็บอกว่าคืออดีตพระสุชาติเนี่ยมาตั้งเทวสถานตรงนี้สองปีแล้ว
ที่ผ่านมาก็มีลูกศิษย์ลูกหามากราบไหว้บ่อยเดิมทีที่ดินตรงนี้เป็นของพี่ชายของอดีตพระสุชาติ
ก็ทำการเกษตรหลังจากอดีตพระสุชาติไปบวชอยู่ที่อุทัยธานีได้สิบปี
ก็กลับมาที่นี่มาสร้างเทวสถานแบบนี้นะคะ
พอมีข่าวเนี่ยผู้ใหญ่บ้านประหลัดอำเภอก็มาทำความเข้าใจกับลูกศิษย์
มาทำความเข้าใจกับอดีตพระสุชาติส่วนเรื่องที่ว่าต้องปิดเลยไหม
เทวสถานอะไรตรงเนี้ยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก็จะไปปิดเขาก็คงไม่ได้อะ
อดีตพระสุชาติเขาก็ลาศิกขาแล้วศึกแล้วแล้วที่ดินตรงนี้ก็เป็นที่ดินของอดีตพระสุชาติ
ครับเป็นที่ดินมรดกพ่อแม่เขาจะไปปิดมันก็ไม่น่าจะได้ผู้ใหญ่บอกแบบนี้ค่ะ
ส่วนในคลิปนั่นมันไม่ใช่เป็นอยู่ในพื้นที่นี้นะ
มันเป็นอยู่ที่อื่นจังหวัดอื่นอ๋อแต่ก็คือเอามารวมใช่เอามารวม
ก็มาเยอะนะมาทีละสามสิบสี่สิบคนต่อรอบแต่เขาจะนานนานมา
ปีนึงจะมาประมาณสักสองครั้งก่อนที่ว่าจะมาเป็นวัดนะ
พี่ชายเขาทำกินปลูกข้าวโพดปลูกข้าวปกติเนี่ยครับ แล้วพี่ชายเขาทำไมมอบให้น้องต่อ
ก็เป็นที่ของเขาเองด้วยเป็นที่ของพระชาติเองที่ดินแปลงนี้
ถ้าไปปิดเขาไม่ได้เนี่ยนะคะประหลัดอำเภอบางรกรรมนายเกรียงศักดิ
ชูดอกไม้บอกว่าก็ลงไปตรวจสอบสถานที่ให้แล้วด้วยประเด็นก็คือเดี๋ยวดูก่อน
หลังจากนี้ต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นในสถานที่ตรงนี้
ถ้ามันมีผู้เสียหายมาบอกว่าถูกหลอกหรือว่าไปประกอบพิธีกรรมอะไรแปลก
โดนหลอกโดนอะไรเนี่ยเดี๋ยวเขาจะตรวจสอบให้เพิ่มเติม อ่า
นะคะก็อาจจะมีการดำเนินการในส่วนของตรงนั้นนะคะ
ก็จะเป็นฝ่ายบ้านเมืองมาดูแลแทนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เราได้คุยกับลูกศิษย์ของอดีตพระสุชาติหรือว่านายสุชาติในตอนนี้
นี่เขาบอกว่านับถือศรัทธากันมาเป็นสิบปีแล้วนะ
ตอนเป็นพระเนี่ยนายสุชาติสอนสั่งให้ทุกคนเป็นคนดี
เพราะฉะนั้นไม่สนใจใครจะว่ายังไงก็ไม่สนใจ

ไม่ได้เกี่ยวว่าหนึ่งมากราบพระอาจารย์แล้วของจะขึ้นกันไม่ใช่
คนในคนในงานมีกันอยู่แล้วเขามีของเขากันอยู่แล้วเขานับถือเขากันอยู่แล้ว
แล้วความที่เขานับถือพระ พวกเทพทุกองค์เขาก็นับถือพระอยู่แล้วไงครับ
อันนี้พระส่งไปร่วมงานนะครับ
พวกเราเป็นเทพเป็นพวกร่างทรงที่เขาเป็นเทพเขาก็มากราบเป็นเรื่องปกติ
ท่านปฏิบัติมาท่านไม่เคยทำอะไรเสื่อมเสีย
แล้วท่านมาเจอแบบนี้ก็ทุกคนลูกศิษย์ทุกคนก็ร้องไห้กันจน
แบบมันพูดไม่ออกมันจุกเลย
ให้เขาพิจารณาตัวเขาเองก่อน
ก่อนที่ว่าจะพูดอะไรให้รู้ความจริงก่อนที่ว่าจะพูดคำหนักออกไป
พวกเราก็จะอยู่ข้างเคียงพ่ออย่างนี้ครับ ไม่ได้ทิ้งกัน
เราได้ไปสอบถามพระอุปชาของอดีตพระสุชาตินะครับ
พระครูวรธรรมานุยุทธ์ท่านเป็นเจ้าคณะตำบลปลักแร็ด
เป็นพระอุปชานะฮะแล้วก็ทำพิธีศึกให้เมื่อช่วงเช้าอะครับ
ท่านเล่าบอกว่าอดีตพระสุชาติเนี่ย
มาบวชตั้งแต่ปีสองห้าสองเก้านะฮะ
หลวงพ่อท่านเป็นคนบวชให้นั่นแหละนะครับ
หลังจากนั้นก็อยู่ที่วัดได้แค่หนึ่งพรรษาก็ขอไปอยู่ที่อื่น
เพราะอดีตพระสุชาติรับไม่ได้กับหลักปฏิบัติของพระที่วัด
ของหลวงพ่อที่บวชให้นะฮะเพราะว่าเขาเป็นพระสายวิปัสสนากรรมฐานกัน
บอกว่ารับไม่ได้ขอแยกไปปฏิบัติที่อื่น
เพราะอดีตพระสุชาติเนี่ยตอนนั้นเชื่อเรื่องเทพ
เชื่อเรื่องเทพแบบเชื่อมากจนมากเกินไปด้วยซ้ำ
หลวงพ่อท่านเล่าให้เราฟังนะฮะแล้วก็หายไปเลยนะครับ
จนกระทั่งเนี่ยแหละเมื่อเช้าเนี่ยอยู่ดีเนี่ย
อดีตพระสุชาติมาถึงบอกมาขอลาศิกขามาแบบไม่บอกกล่าวล่วงหน้าด้วยนะครับ
ก็ทำพิธีให้ไม่ได้คุยอะไรกันมากมายนะครับ
เดี๋ยวฟังนะฮะที่หลวงพ่อท่านบอกกับเรานะครับ
จะไปเชื่อเรื่องเทพมาก ครับ ดูแล้วนะ ส่วนตัวที่ผ่านมาหลวงพ่อเคยเป็นห่วงเคยเตือนท่านไหมครับ
เวลารู้ ก็เคย แต่ทีนี้ท่านปฏิบัติของท่าน อืม คงจะมีอะไรมามาเตือนใจท่านให้ทำอย่างนั้นอะไรเงี้ยถ้าไม่ละทิ้งวิปัสสนากรรมฐานมันก็ยังคงไว้ยังดีอยู่ ครับ คงจะไป นี่ถ้านับตั้งแต่ต้นปีหกสี่ที่ผ่านมานะ ค่ะ

ใช่ค่ะเนี่ยค่ะเรื่องราวที่ทีมข่าวของเรานำเสนอไปนะคะ ครับ
นี่มีพระธรรมกรนะฮะพระธรรมกรนี่ถึงขั้น

ตอนที่ฆ่าตัวตายเป็นอดีตพระธรรมกร ใช่ค่ะ

ช่วงเวลาเนี่ยนายพุทธะนี่เห็นไหม

บอกผมไม่ได้เป็นพระนะเขามาศรัทธากันเอง นะ
แม่ชีอูนี่ล่าสุดนี่ถูกจับไปแล้ว
ช่อกงประชาชนนะคะแม่ชีอู
นี่คนหนึ่งที่ต้องนี่ก็ศึกไปแล้วนะฮะจำได้ไหมฮะ
พระกรรณญา ที่สอน เสพกามอะไรพวกนี้
งนงโอ่งน้ำดำน้ำนี่ใช่ไหม

นี่ก็ตั้ง ศาสนาอะไรของเขาเนี่ย
และนี่ฮะอดีตพระสุชาตินี่นะครับ โอ้โห
แค่เนี่ยเราเพิ่งเดือนเมษายนนะสี่เดือนนะ ครับ
มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นแบบ เยอะหลายคนอะ
คือในมุมหนึ่งก็เป็นสิ่งดีก็ได้ใช่ไหม
เป็นสิ่งดีที่เรารู้เราเห็นพฤติกรรมของเขา
ขอบคุณคุณผู้ชมนะเพราะว่าหลายกรณีเนี่ย
มีคุณผู้ชมนั่นแหละส่งเรื่องร้องเรียนมาที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีแล้วเราตรวจสอบให้
แล้วปรากฏว่ามันเป็นเรื่องของการหลอกลวงมันเป็นเรื่องลักษณะที่แบบมีความผิดจริง
หรือบางคนก็ไม่สามารถจะทนอยู่กับกระแสการต่อว่าต่อขานวิภาควิจารณ์ได้
ก็ยอมศึกก็มีใช่ไหมฮะหรือต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมก็มี